คณะรัฐมนตรีท่านเห็นชอบช่วยค่าใช้จ่ายให้นักเรียนนักศึกษา
เดี๋ยวจะได้คืนอัตราตามนี้
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ
ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อย
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หก

จะได้รับเงินสนับสนุนนะครับ สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน

แล้วก็ให้ไปจ่ายแก่นักเรียนหรือผู้ปกครองโดยตรง
ส่วนโรงเรียนเอกชนและนานาชาติเนี่ยขอให้

ขอให้แปลว่าขอความร่วมมือทำหรือไม่ทำก็ได้
ใช่ค่ะ อ่าขอให้ตรึงค่าใช้จ่ายให้เท่ากับปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรนะขอขอให้เท่าเดิมส่วนระดับอุดมศึกษาเนี่ย
หรือว่าสถาบันของรัฐนะครับจะได้รับส่วนลดร่วมจ่าย
ระหว่างรัฐกับสถาบันอัตราหกต่อสี่
ต่อสี่โดยให้สถาบันการศึกษาลดค่าธรรมเนียมการศึกษาแบบขั้นบันได
ส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง
ส่วนที่เกิน ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนไปถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยลด สามสิบ
และหากเกิน หนึ่งแสน บาทให้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนสถาบันเอกชนนะฮะรัฐจะสนับสนุนให้คนละ ห้าพัน บาท
กระทรวงอุดมศึกษายังเสนออีกเสนอให้ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ
ค่าอุปกรณ์การเรียนออนไลน์แล้วก็ค่าหอพักด้วย

เต็ปแรกก็คือให้ ห้าพัน สเต็ปที่สองลดค่าเทอม
เต็ปที่สามคือลดค่าอุปกรณ์ในการศึกษา
โอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกิน อุดมศึกษา
คำว่ายอดเยี่ยมเหลือเกินบางคนก็บอกเออสุประโชคคุณใช้คำผิดแล้ว
มันต้องอีกด้านหนึ่งเลย มันอาจจะน้อยไปนะครับ ครับ
แต่ว่านี่ถือเป็นการแบ่งเบาล่ะภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะ